สวัสดีครับ หลังจากที่เกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับว่าต้นสัปดาห์หน้าหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางคงต้องเตรียมรับมืออากาศที่จะเริ่มอุ่น

เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกราฟิกกันนะครับคุณผู้ชมครับ

บริเวณทางตอนบนมีอากาศเย็นเนี่ยนะครับ
ดูดกลืนความชื้นเมฆฝนหายไปหมดเลยนะครับ

ทีนี้เนี่ยนะครับต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับ

จะค่อยเคลื่อนที่จากบริเวณกลางอ่าวเบงกอนะครับ

ในประเทศอินเดียซึ่งก็จะขึ้นฝั่งแบบนี้นะครับ
จะทำให้กระแสลมสังเกตนะครับว่า
ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมากระแสลมแรงเลยทีเดียวนะครับ
พายุอ่อนกำลังครับกระแสลมที่พัดแรง

ส่วนฝนก็หายลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
นี่คือความแตกต่างระหว่างช่วงที่ผ่านมากับ

สีม่วงนี่คืออากาศหนาวนะครับ

ค่อยมีการเคลื่อนที่ลงทะเลไปนะครับ

และเกิดการทิ้งช่วงเกิดขึ้นช่วงที่ทิ้งช่วง

ซึ่งการเข้ามาเนี่ยนะครับนี่สังเกตว่าหายไปเลยนะครับ

ใครจะเดินทางสัญจรก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ก็คาดการณ์ว่าในช่วงหลังวันที่สิบเก้าครับ

จะมีความหนาวเย็นมากน้อยแค่ไหน

บริเวณอีสานเหนือยังคงได้เจอกับอากาศเย็นอยู่นะครับ
อุณหภูมิยังมีโอกาสลด หนึ่งสอง องศาเซลเซียต
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสีส้มแดงเนี่ยนะครับ
ทดแทนในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ